เรื่องหนึ่งเลยที่เกิดคล้ายกันก็คือเรื่องของน้องหญิง
เพราะว่าตอนแรกในออฟคนขับรถบอกว่าน้องหญิงตกรถเทรลเลอร์
ทีนี้สืบไปสืบมามันไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชม
เรื่องนี้นายอัชริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็ช่วยตามเรื่องคดีอยู่ วันนี้ขึ้นพาดหัวเลยฮะ
กัดไม่ปล่อยทนายลุยต่อคดีน้องหญิง
ขู่แฉแผนตำรวจพลิกปมดับ
เรื่องของน้องหญิงเนี่ยมันก็มีเรื่องของกางเกงชั้นในของน้องหญิง

แล้วทางเพจของ เอ่อ นายอัจฉริยะเนี่ยก็มีการ ปล่อยคลิปเสียงครับ
ว่าพยาบาลเขายอมรับแล้วว่าแม่บ้านเอากางเกงในไปเผาทิ้งแล้ว

ทีนี้เรื่องนี้ค่ะทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
โดยนายอัชริยะเรืองรัตนพงศ์ก็ได้เปิดเผยความคืบหน้า
โดยนายอ๊อฟที่ขับรถไปส่งแล้วก็อ้างว่าน้องหญิงกระโดด

ตอนนี้ผลชนะสูตรเบื้องต้นระบุว่าถูกตีด้วยของแข็งที่ท้ายทอย
ทีนี้ญาติติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
แต่ว่าล่าสุดเพจของชมรมแจ้งมา
บอกว่ามีการประชุมมีการหารือกับครอบครัวของน้องหญิงแล้ว
เดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีกับพยาบาลของโรงพยาบาลการุญเวช
และดำเนินคดีกับโรงพยาบาลการุญเวท
ในข้อหาทำลายหลักฐานวัตถุพยาน
โดยมีเจตนาช่วยเหลือผู้ต้องหาให้พ้นผิด
แล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม

ใช่จะไปแจ้งความที่กองปราบ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็ต้องตามกันบ่ายสองโมงวันนี้ด้วย
เพราะบอกว่าถือว่ามีเจตนาในการช่วยเหลือผู้ต้องหาให้พ้นผิด
จึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกัน
ว่าเราจะเดินหน้ากันต่อจะไปกองปราบกันต่อ

ขอให้ทีมงานชุดใหม่ทำหน้าที่ด้วยความซื่อตรง
สมกับเป็นที่พึ่งของประชาชน
รอบกู้ชื่อเสียงขององค์กรกลับคืนมา
ขณะนี้ชมรมมีหลักฐานเด็ดอยู่ในมือ
เปิดเมื่อไหร่พังยับ

แล้วก็ติดตามครับการเปิดโปรงแผนการร้าย
จากคดีฆาตกรรมเป็นอุบัติเหตุ
รับรองสะเทือนสพบางปะอิน

คืออย่างเมื่อวานนี้เนี่ยนะเขาก็มีการนำตัวพยาน
ก็คือนางสาวเจนกับนางสาวรุ้ง
นางสาวรุ้งคือคนที่คุยโทรศัพท์กับน้องหญิง
ถูกไหมนางสาวเจนคือคนที่บอกว่าเคยถูกนายออฟ
ลวงไปทำแบบนี้เหมือนกับน้องหญิงเหมือนกัน
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเคยถูกนางสาวเป็ด
ลักษณะจะเป็นเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่
เมื่อวานตำรวจนำนางสาวเจนและนางสาวรุ้ง
พยานสองคนมาสอบสวนนะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวหาความเชื่อมโยง

เมื่อสองทุ่มเมื่อวานนี้เขามีการเปิดหลักฐานคุณ
อาชริยะนี่เขาทำอะไรนี่จะมีหลักฐานเป็นคลิปเสียงออกมาตลอด
ตั้งแต่คดีหวย สามสิบ ล้านแล้วจำได้ใช่ไหม
ทีนี้ก็เป็นเขาบอกคลิปเด็ดอีกนะคุณ

ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่คาดว่าคงกำลังสนทนากับตำรวจ
ผู้หญิงคนนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นพยาบาลนั่นแหละ
แล้วทีนี้มีการสอบถามถึงกางเกงชั้นในของผู้ตาย
ว่าหายไปได้ยังไงใครเป็นคนเอาไป
ฝ่ายผู้หญิงก็ยอมรับนะว่าระหว่างการรักษามีการแยก
แยกกางเกงยีนกับกางเกงชั้นในออกเป็นสองถุง
คือถุงขาวใส่กางเกงยีนขาสั้น

แล้วเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมถึงใส่ถุงแดงถึงเป็นขยะติดเชื้อ
เพราะว่ากางเกงชั้นในมันอาจจะมีสารคัดหลังบางอย่าง

แล้วแม่บ้านก็ไม่รู้หยิบไปไปกำจัดไปทำลายไปเผา
แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะมันแย้งกันไง
ก่อนหน้านี้ทางครอบครัวเคยไปถามที่โรงพยาบาลแล้ว
โรงพยาบาลบอกว่าคืนให้ไปหมดแล้ว
ให้มาหมดแล้วเสื้อผ้าทรัพย์สินของผู้ตาย

นายชียะเขาตั้งข้อสงสัยตรงนี้มานานแล้วเหมือนกัน

คุยกับคุณหมอว่านะคะว่ากางเกงมันเปียก
หมอก็เออคิดว่ามันมันอาจจะฉีกนะ
ก็เลยบอกว่าให้ใส่งั้นใส่สายสวนปัสสาวะเลย
นะคะเราก็เลยเราถึงต้องถอดกางเกงกางเกงข้างใน

แล้วเกงในใส่ถุงอะไรครับพี่

ทำไมใส่ถุงแดงอะพี่
ก็คือว่ามันคือตามหลักของของของไอ้เนี่ยค่ะ
ของระบบการป้องกันการติดเชื้อของเราเนี่ย
นะคะและอีกอย่างหนึ่งทีมเนี่ย
เราก็เลยตอนนั้นเรามีคือเหมือนกับว่าเราเราช่วยกันทำอะ

เราช่วยกันทำเราก็เลยก็คือ
คือเราถอดไม่พร้อมกันไงคะ ครับ
คือถอดตัวตัวแรกก่อนมันก็เลยใส่ใส่
ทีนี้ไอ้ตัวข้างในมันยังไม่ได้ถอดทันที
นะคะแต่พอคุณหมอบอกว่าให้ใส่สายสวนปัสสาวะ

ตามหลักของการแพทย์นะคะมันมีสารคัดหลั่งมีอะไรมีสัมผัสกับตัวตัวเขาเนี่ยเราก็เลยใส่
ค่ะ ต่อเลยครับผม

ผม จริงค่ะ

แต่ว่าได้มอบได้มอบถุงสีขาวไป ค่ะถุงแดงเนี่ยมันเป็นจังหวะพอดีที่แม่บ้านเขามาเก็บขยะ เขาก็ไม่รู้เขาไม่รู้ว่าถุงอันเนี้ย เราอะจะเอาไว้ให้ญาติ อ่าแล้วถุงแดงอะ อ๋อ อืม ค่ะ
บ้านเขาเขาเป็นจังหวะช่วงนั้นมันหกโมงครึ่งไงแม่บ้านเขาเก็บขยะ
บอกว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งหลักฐานเด็ดเหมือนกัน
ก็ต้องดูกันว่าจะเปิดโปรงอะไรมาบ้าง
นี่คือความคืบหน้าทางฝั่งของนายอาชียะและก็ทางครอบครัวที่เขาเดินหน้าเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะก็ก่อนหน้านี้นายสุรพลหรือออฟดาราคำนะครับคนขับ

กักขังหน่วงเหนียวผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ส่วนนางสาวเป็ดหรือนางสาวสิรินาทรอบรำอายุ สิบแปด ปีนะครับ
ก็ถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนหน่วงเหนียวกักขังผู้อื่น

แต่เรื่องนี้มันก็จะเกี่ยวพันธุ์ไปทางด้านของเรื่องของการค้ามนุษย์
เพราะว่าทางพลตำรวจตรีกรชัยคล้ายครึงผู้บังคับการปคม.
หรือป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับ
บอกว่าคดีนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนจากสื่อมวลชน
แล้วก็พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตรสั่งการให้ตรวจสอบ
ว่ามีความเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์หรือไม่
ซึ่งตอนนี้ได้มีการเตรียมพนักงานสอบสวนหญิง
ไว้เพื่อสอบสวนหาความเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตของน้อง
ว่ามีพฤติการเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือเปล่า
จะต้องดูการสอบปากคำว่ามีการบังคับขู่เข็น
และหลอกลวงหลอกลวงหรือไม่นะครับ
ก่อนหน้านี้ก็พยายามไปหาพยานหลักฐาน
สอบปากคำพยานแวดล้อมทั้งหมดแล้ว
คาดว่าหากสอบสวนพยานสองคนแล้วเสร็จ
คนที่ว่าก็คือเจนกับรุ้ง
ว่าเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเจนกับรุ้งหรือเปล่า
เคยถูกล่อลวงเพื่อที่จะไปนำตัวไปขาย

คนขับรถบรรทุกต่างแบบนี้หรือเปล่า
ก็ต้องเอามาเชื่อมโยงต่อกันด้วย
นี่คือความคืบหน้าของคดีของน้องหญิงนะฮะ